สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ อยู่กันกับพลอยและเชอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่แล้ว
คุณผู้ชมค่ะต้องยอมรับนะคะว่ายุคสมัยนึงเนี่ย
ซึ่งตอนนี้วันนี้ค่ะวันเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่จะด้วยสังกัดของเธอเองหรือผลงานการแสดงรูปแบบใหม่
ทำให้ละครที่แพนเค้กแสดงเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ

เห็นว่าล่าสุดเนี่ยเรตติ้งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะคุณ
ซึ่งเรื่องนี้แพนเค้กเขามีมุมมองแบบไหน
ถึงการแข่งขันของเรตติ้งละครทีวีในยุคนี้บ้าง

แต่แพนว่าอยากให้คนได้เห็นผลงานชิ้นใหม่ใน
ในบทบาทใหม่จริงของแพนมากกว่า
ว่าทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขซะทีเดียวอะค่ะ
แพนว่าคุณภาพของชิ้นงาน
ความนิยมของคนดูหรือความชอบของคนดู
มันหลากหลายมากอะเนาะแล้วคนก็สามารถเลือกดูได้
ตามความชอบที่หลากหลายมากเพราะฉะนั้นมันคงไม่ได้มาจำกัดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ผู้บริหารก็น่ารักไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรกันแต่ตอนนี้คนทำงานกดดันมาก
ก็ต้องขอบคุณในความเรียกว่าความหวังดีเนาะและความคาดหวังต่าง
บางทีสิ่งที่คิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นแพลน
แต่สิ่งที่เป็นแพลนในวันนี้แพนว่ามันคือสิ่งที่เราใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้
ปีได้มั้งคะที่เราทำงานมันก็มีอะไรที่ แตกต่างหลากหลาย
เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงคนอาจจะเห็นเรามากน้อยในแต่ละช่วงเวลา
แต่แพนคิดว่าตัวเราเองก็ยังเหมือนกับทำอะไรกันไม่หยุดเหมือนเดิม อืม
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะคือต้องบอกว่าจริงเนี่ย
ดึงเอาคนดูไปด้วยนะคือเขาสามารถดูย้อนหลังได้ไง
การแข่งขันสมัยนี้มันเยอะก็ต้องเข้าใจแหละเนาะ